คือต้องระวังทุกที่เลยคุณทัศ นัยเพราะ ว่าคราวนี้ไม่ใช่หอพักมาในธนาคารเลยค่ะ อืม ครับ
ธนาคารกรุงไทยคุณผู้ชมแถวถนนนวมินนั่นแหละ
คนร้ายเข้ามามีอาวุธปืนตะโกนคำเดียวดังลั่นธนาคารเลยปล้น
แล้วก็สามารถที่จะกวาดเอาเงินสดในธนาคารไปได้เกือบสองแสนนะคะ
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้กันก่อนค่ะ
นี่เลยคนร้ายคนนี้ใส่หมวกแก๊ปสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ
ที่ถนนนวมินแขวงคลองกลุ่มเขตนวมินกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละค่ะ
ได้เงินสดไปกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
ซึ่งพอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะพลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พร้อมกับตำรวจนครบานโคครามก็ลงพื้นที่
ไปตรวจสอบธนาคารที่เกิดเหตุเลยค่ะรวมถึงมีการสอบปากคำพนักงานธนาคาร
ก็ทราบว่าคนร้ายคนนี้เป็นผู้ชายมาคนเดียวนะ
อายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี สวมเสื้อแขน เอ่อ สวมเสื้อสีขาวน้ำเงิน
แล้วก็กางเกงยีนขายาวสวมหมวกแก๊ปสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ
สะพายกระเป๋าคาดสีน้ำตาลสวมรองเท้าแตะ
แล้วมีอาวุธปืนคือเป็นอาวุธปืนสั้นไม่ทราบขนาดไม่ทราบยี่ห้อ
เข้าไปในธนาคารทีนี้พอเข้ามาถึงตะโกนลั่นเลยปล้น
แล้วก็กระโดดข้ามเคาน์เตอร์ธนาคารไปหาพนักงานที่เขากำลังทำงานอยู่
ใช้ปืนขู่ให้พนักงานเปิดลิ้นชักเอาเงินสดไปใช้เวลาหนึ่งนาทีนะคะในการก่อเหตุ
หลังจากนั้นคนร้ายก่อเหตุเสร็จวิ่งออกมาจากธนาคาร
แล้วก็ไปบริเวณปากซอยนวมินเจ็ดสิบสี่
คือเขาจะไปขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างคุณ
แต่ทีนี้คนขับวินเนี่ยก็ได้ยินเสียงรอปภของธนาคารเนี่ยตะโกนว่าขโมยขโมยขโมย

คนร้ายเลยไม่รับก็เลยข้ามถนนไปฝั่งตรงข้าม
แล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างใต้สะพานข้ามแยกถนนนวมินทร์

คือน่าจะไปลงที่ไปลงที่ปากซอยคลองลำเจียกซอย
เพราะว่าหลังจากนั้นก็ไปตรวจสอบไปสอบถามวินคนนี้อีกทีนึงเหมือนกัน
ซึ่งตอนที่วินเขารับเนี่ยเขาไม่รู้ไง

คนร้ายไปลงที่ซอยคลองลำเจียกสี่

พนักงานในธนาคารรวมถึงคนที่อยู่ในธนาคาร

สืบสวนเองก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี
ส่วนกล้องวงจรปิดของธนาคารเนี่ยนะคะ
จับภาพใบหน้าคนร้ายไว้ได้
แล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ

ว่าตรงกับข้อมูลอาชญากรหรือไม่
แล้วก็จะมีการสืบสวนติดตามเจ้าของรถจักรยานยนต์

เดี๋ยวจะเอามาสอบอย่างละเอียดต่ออีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ

เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เห็นได้ชัดเจนเหมือนกันนะคะ อืม